คนก่อเหตุเนี่ยอายุก็เยอะแล้วอายุหกสิบกว่าน้องก๊อฟ
ไปขโมยรถตำรวจค่ะเป็นรถตรวจการและบริการประชาชนของตำรวจ
แล้วขับหนีไปตำรวจขับรถไล่ล่าถึงขั้นต้องยิงยางรถยนต์

ไปดูภาพนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี

คุณผู้ชมคะเป็นรถตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาเป็นกระบะทึบ
ซึ่งเป็นรถตรวจการและบริการประชาชนของตำรวจ

จากที่พื้นที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็ใช้เส้นทางลำลูกกาธัญบุรีในการหลบหนี
ตำรวจสพลำลูกกาบอกว่า
กำลังไปส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังที่สารธัญบุรีพอดี

มีวิทยุแจ้งมาว่ามีคนร้ายขโมยรถตรวจการและบริการประชาชนของตำรวจ
ก็เลยเอารถที่เป็นรถฝากขังผู้ต้องหาไล่ล่าคนร้ายค่ะ
พอไปถึงสะพานคลองแปดที่ธัญบุรีหน้าวัดอายการาม
พยายามให้คนร้ายหยุดคนร้ายไม่หยุดนะคะ
ยิงยางด้านหน้าขวาไปหนึ่งนัดยางแตกคนร้ายก็ยังไม่หยุดนะคะ

คนร้ายไม่ยอมตำรวจง่ายอะค่ะ
คนร้ายคือหนีแบบไม่ยอมจริงอะค่ะ
จนสุดท้ายต้องกระชากตัวคนร้ายออกมาจากรถนะคะ
ครับ พ่อมาจับกันอยู่ตรงนี้
สุดท้ายสภาพนี้เลยนะ ใช่ค่ะน้องก๊อฟแล้วคนที่ก่อเหตุอายุหกสิบสามแล้วนะคะ
นายบุญนำค่ะคุณผู้ชมต้องฟังข้อมูลตรงนี้มันน่าแปลกใจมาก
ในบุญนำอายุหกสิบสามผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าอาศัยจังหวะที่ตำรวจจอดรถ
แล้วลงไปทำไปทำหน้าที่ของตำรวจ
ขโมยรถตำรวจมาเลย เขาบอกว่า ก็รถตำรวจมันเป็นทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชนไม่ใช่เหรอ
รถตรวจการตำรวจมันเป็นทรัพย์สินของประชาชนด้วยประชาชนมีสิทธิ์ใช้
เอาอย่างนั้นเหรอ โอ้โห มันฟังขึ้นไหมเนี่ย และประเด็นคือชาวบ้านบอกว่าตรวจสอบประวัติ
ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะคะชิงทรัพย์ชาวบ้านในพื้นที่บ่อยครั้งมาก
พอโดนตำรวจจับผู้ก่อเหตุคนนี้ก็จะชอบแกล้งทำบ้า
แกล้งทำทีเป็นคนบ้าสติไม่สมประกอบจะได้ไม่ถูกดำเนินคดี
โอ้โหแต่ว่ามาขโมยรถของตำรวจอะนะ โอ้โหหนีไม่พ้นนะคะ